ที่นครนายกเนี่ยมีผู้ชายมาวิ่งตัดหน้ารถ
แล้วรถนั้นเป็นรถที่บรรทุกนกกระทามาเต็มเลยค่ะ
ท้ายที่สุดแล้วโดนชนเสียชีวิตนะคะ
แล้วก็ไม่รู้ว่าคนที่วิ่งมาตัดหน้ารถ
ตั้งใจที่จะให้รถชนหรือเปล่า
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสี่ทุ่มเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะ
ที่ถนนสายสุวรรณสอนขาเข้า
พื้นที่หมู่แปดที่ตำบลบ้านพริกอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายก
เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบที่มีคนโดนรถชนเสียชีวิตนะคะ
ก็ไปเจอรถบรรทุกสิบล้อที่บรรทุกนกกระทา
เลขทะเบียน แปดหนึ่ง หนึ่งหกสองหก อ่างทองจอดอยู่ข้างทาง
แล้วดูสิคะเห็นไหมกระจกหน้าฝั่งซ้ายมีรอยแตก
ไฟเลี้ยวหลุดกันชนหน้ารถฝั่งซ้ายมีรอยบุบ แบบนี้ค่ะ
ใกล้กันกับรถบรรทุกเนี่ยนะคะก็ไปพบศพชาย
อายุประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบห้า ปี นอนคว่ำหน้าเสียชีวิตอยู่
สภาพสวมเสื้อสีเขียวกางเกงยีนขายาว
แล้วก็มีรอยสักที่แขนขวามีโทรศัพท์ติดตัวอยู่หนึ่งเครื่อง
แต่ค้นดูเอกสารไม่มีเอกสารระบุตัวตนนะคะ
ตรวจสอบบาดแผลก็ตามร่างกายมีบาดแผล
แล้วก็ที่บริเวณหัวแล้วก็หน้าแตก
จากการสอบถามคนขับรถบรรทุกนกกระทาก็คือนายศักรินเจริญใจ
เขาก็เล่าให้ฟังบอกว่าผมเนี่ยตั้งใจจะเอาเอานกกระทาน
ไปส่งลูกค้าที่อำเภอบ้านนา
พอขับมาถึงจุดที่เกิดเหตุตรงนี้
เห็นเขาเดินอยู่แล้วจังหวะนั้นมันเป็นยังไงต่อ
เดี๋ยวให้คนขับรถบรรทุกเล่าหน่อยค่ะ
เห็นเขาเดินอยู่ข้างทางแต่ไม่คิดว่าเขาจะวิ่งตัดหน้าเรา เขาวิ่งใส่เต็มที่เลย อ๋อคือเขาวิ่งใส่เราเลย ตอนนั้นเบรกทันไหมพี่ มาไวไหมพี่ตอนนั้น ไม่ทันแล้วครับ
เจ็ดสิบกว่า นั่งกินข้าวอยู่แล้วก็ได้ยินเสียงตุ้มนึกว่ายางรถระเบิดก็ไม่ได้สนใจอะไรมาก แล้วสักพักเดียวก็เลยเห็นคนเดินมาก็เลยว่าเอาเขาไปดูอะไรเราก็นึกว่าหมาตาย เราก็เดินมาดูก็เป็นคนตาย ครับ ครับ
นี่คนขับรถบรรทุกบอกว่าขับมาเจ็ดสิบกว่า

เมืองต้นไม่มีใครทราบว่าผู้เสียชีวิตเป็นใครมาจากไหน
เพราะว่าหาเอกสารอะไรไม่เจอแต่ว่ามีโทรศัพท์มือถืออยู่
เดี๋ยวหลังจากนี้เจ้าหน้าที่ก็ต้องตรวจสอบ

แต่เบื้องต้นก็มีการส่งศพไปยังโรงพยาบาลบ้านนา
รอให้ญาติเนี่ยติดต่อขอรับศพไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปนะคะ